คุณผู้ชมฮะมาดูเหตุการณ์นี้กันหน่อยนะฮะ
ผู้หญิงคนหนึ่งเธอก็ไปร้านกาแฟ
ก็แต่งตัวสวยเป็นเรื่องปกติใช่ไหม

คนจะไปชิวนั่งร้านกาแฟแต่งตัวสวย
เพื่อไปถ่ายรูปในร้านกาแฟ
แต่ทีนี้มันมีลุงคนหนึ่ง
คุณผู้ชมฮะเป็นลูกค้าของร้านกาแฟนี้เหมือนกัน

ถ่ายผู้หญิงคนนี้ที่ใส่กระโปรงสั้น

ไม่รู้มีวัตถุประสงค์อะไรแอบถ่ายแล้วก็ซูมไปซูมมา
คุณผู้ชมมีคนที่เป็นพลเมืองดีเขาแอบถ่ายลุงไว้อีกที

อยู่ภายในเคาน์เตอร์ร้านกาแฟ
เพราะว่าจะสั่งกาแฟแล้วเธอถ่ายรูปอยู่ตรงนั้น
เนี่ยเอาจริงพอมองตอนนี้ดิฉันดูไม่รู้หรอกนะ
นึกว่าเขาเล่นมือถือปกติแต่เดี๋ยวจะมีภาพซูมให้คุณผู้ชมดูด้วย

ผู้หญิงกำลังถ่ายรูปกันอยู่
เธอเองตั้งกล้องเองหรือว่าให้เพื่อนถ่ายก็ตาม

ทำทีทำท่านั่งกินกาแฟแล้วก็ตั้งกล้องมือถือ
สุดท้ายซูมคุณซูมกระโปรงผู้หญิงคนนั้น
ซูมขาอ่อนของผู้หญิงคนนั้น
และคุณผู้ชมเชื่อไหมว่าพลเมืองดีที่นั่งอยู่หลังลุงเนี่ยเห็น ถ่ายลุงไว้อีกทีหนึ่ง อืม ค่ะ แล้วเอาจริงผู้
ถ่ายไว้นะเธอก็เลยเอาเรื่องนี้มาโพสต์ไว้ในโลกโซเชียลนะครับ
ในเฟซบุ๊คของเธอนะฮะพร้อมคลิปวีดีโอนี้
แล้วก็ระบุข้อความบอกเตือนภัยสาวสายคาเฟ่
คือจริงคาเฟ่หรือร้านกาแฟไม่เกี่ยวนะ

ลุงผู้ชายในคลิปแอบถ่าย
คนเห็นเหตุการณ์ซึ่งเป็นเจ้าของคลิปมาบอกว่าเห็นลุงคนนี้
ซูมถ่ายมาที่กระโปรงและขาอ่อนเราหลายครั้ง
พี่เขาก็เลยตั้งกล้องถ่ายลุงเอาไว้
เพื่อนำคลิปมาให้เธอดูแล้วก็มาบอกเธอให้ระวัง
ส่วนตัวเธอคิดว่าไปคาเฟ่ไปถ่ายรูป
เธอก็อยากจะแต่งตัวสวยอยากได้รูปสวย
แต่งตัวไม่ว่าจะโป๊ะหรือไม่โป๊ะนะฮะมันก็เป็นสิทธิ์ของเธอ
คิดว่าลุงแกไม่มีสิทธิ์มาแอบถ่าย
แล้วพฤติกรรมแบบนี้คงไม่ใช่ครั้งแรกแน่

ใช่นะฮะแล้วเธอก็ยังเขียนข้อความไว้อีกนะครับ
บอกว่าปลไม่ได้จะมาลงเพื่อให้ทางร้านเสียหาย
เพราะทางร้านน้ำชาน้ำกาแฟก็อร่อย
มุมถ่ายรูปก็สวยพี่พนักงานก็บริการดี
แต่ที่เอามาลงไว้เพื่อเตือนภัยสาว

พร้อมกับขอบคุณเจ้าของคลิปที่ถ่ายเหตุการณ์เอาไว้ได้นะฮะ

ซึ่งตอนนั้นตกใจทำตัวไม่ถูกเหมือนกัน
ไม่ทันได้เข้าไปถามลุงคนนี้ว่าทำไปทำไม
หรือขอให้ลุงคนนี้ลบรูปนะครับ
ผู้สิทธิ์ข่าวได้สอบถามไปยังผู้ใช้เฟซบุ๊ก
ทราบชื่อว่าคือนางสาวกันนิกาบุญจันทร์อายุยี่สิบปีนะฮะ
เธอก็เล่าให้ฟังนะว่าเหตุการณ์ในคลิปเกิดขึ้นเวลา
บ่ายสองโมงของวันที่ยี่สิบสี่มกราคมที่ผ่านมานี้เองคุณ
เมื่อวานเองเหรอขณะไปใช้บริการร้านกาแฟ

ตอนที่เธอเดินไปที่เคาน์เตอร์เพื่อสั่งกาแฟและเครื่องดื่ม
สังเกตเห็นชายคนนี้นะลุงคนนี้
อายุสักประมาณสี่สิบห้าสิบนะฮะนั่งอยู่บริเวณทางเข้าร้าน
ก็นั่งเหมือนเป็นลูกค้าแต่มองมาแปลก

เธอก็ไปถ่ายรูปกับเพื่อนในร้านตามปกติแล้วฮะ
อยู่ก็มีลูกค้ารายหนึ่งนำคลิปวีดีโอที่แอบถ่ายคุณลุงนี้
เอามาให้เธอดูแล้วบอกว่านี่ลุงคนนั้นแอบถ่ายอยู่นะ
ต้องระวังตัวด้วยนะเห็นเขาซูมไปที่ใต้กระโปรงด้วยนะ
เรามีภาพจากมือถือของลุงไหม
ที่เราซูมไปที่มือถือของลุงอีกที
นี่คุณผู้ชมฮะจังหวะนี้เห็นไหมลุงซูม
จริงถ้าเราดึงภาพขึ้นมาเราจะเห็นชัดนะ
คือคุณลุงไม่ได้ยื่นมือถือไปใต้กระโปรงนะแต่แค่ซูมไปแล้วก็ไปดูตรงกระโปรงแบบนี้
จังหวะนี้เห็นชัดเลยว่าถ่ายข้างหลังของผู้หญิงคนนี้

เห็นไหมแล้วก็แอบถ่ายในจังหวะที่ผู้หญิงคนนี้กำลังเดินไปเดินมา
ผู้หญิงคนนี้เธอใส่กระโปรงสั้นนะครับ
แล้วก็ตอนนี้จะขอกล้องวงจรปิดจากทางร้านกาแฟ
เพื่อนำไปเป็นหลักฐานดำเนินคดีกับลุงที่แอบถ่ายเธอนะครับ
แล้วก็ไม่รู้ว่ารูปหรือคลิปที่ลุงแอบถ่ายไว้เนี่ย
ลุงจะเอาไปทำอะไรในทางที่ไม่ดีหรือเปล่านะฮะ
ชาวโซเชียลต่างเข้ามาแสงความคิดเห็นพร้อมกับแชร์เรื่องนี้จำนวนมาก

แล้วก็อยากให้ผู้เสียหายแจ้งความดำเนินคดีกับลุงคนนี้
เพราะถือว่าเป็นภัยมืดของสังคม
จะได้ไม่ก่อเหตุการณ์กับคนอื่นซ้ำอีกนะฮะ